เอาล่ะในเรื่องของการไปเที่ยวดูสายมงสายหมอกเนี่ย

มีอีกที่หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำ

ไปดูทะเลหมอกยามเช้าเลยครับ

โอ้โหเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ย
เป็นช่วงที่กำลังสวยงามเลยทีเดียว
ใครพลาดเนี่ยนะครับบอกเลยเลยว่าเสียดาย

นักท่องเที่ยวนะครับแห่ขึ้นดอยชมทะเลหมอกยามเช้าที่ดอยหัวหมด
อยู่ในเขตอำเภออุ้มผางจังหวัดตากครับ

เป็นจุดชมทะเลหมอกที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งนะครับ
ลักษณะของที่นี่จะเป็นภูเขาหินปูน
ทอดตัวเป็นแนวยาวหลายลูกติดต่อกันบนภูเขาแห่งนี้
บอกเลยว่าไม่มีต้นไม้ที่ใหญ่โตแต่ว่ามีต้นไม้เตี้ยพลึบไปหมด

ซึ่งจะออกดอกบานสะพรั่งในช่วงปลายฤดูฝนแบบนี้แหละครับ
ดอยหัวหมดนะครับเป็นจุดชมวิวที่เหมาะที่จะดูพระอาทิตย์ขึ้นและดูทะเลหมอกเป็นอย่างยิ่ง
ผมแนะนำหน่อยแล้วกันจะมีสองจุด
จุดหลักที่ควรจะต้องไปชมนะครับจุดชมทะเลหมอกดอยหัวหมด
ก็คือจุดแรกกิโลเมตรที่เก้าครับเดินเข้าไปขึ้นเขาไปสักประมาณยี่สิบนาที
ระยะทางเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตรครึ่งไม่ใกล้ไม่ไกลยังพอดีพอดีเดินเข้าไปได้
จุดแรกเนี่ยนะครับพอถึงจุดปุ๊บก็จะได้ชมทะเลหมอกที่สวยงาม
ส่วนจุดที่สองเป็นจุดชมวิวจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งกิโลเมตรที่สิบก็คือเดินเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง ค่ะ
ที่ทางแยกด้านซ้ายจะมีลานจอดรถ จากนั้นเนี่ยก็เดินเท้าขึ้นไปบนยอดดอยอีกประมาณสัก สามร้อย เมตร
เป็นจุดที่จะเห็นพระอาทิตย์ตกดินชัดที่สุดแบบนี้แหละตาม ภาพที่เห็นเลย อ่า อื้อฮื อ

โอ้โหถ่ายภาพสวยนะคะเก็บไว้เป็นที่ระลึกแชร์กันไปคนจะได้มาเที่ยวไทยกันเยอะ